ไปเองได้แล้วเรื่องของเรื่องน่ะที่เห็นว่าไปเองได้
มีพระนั่งอยู่ข้างด้วย

ถามเกิดขึ้นเลย ท่านมากับใคร ว่า
ไม่เห็นมีคนคนขับให้เลยอะค่ะ

ดูดูดูจังหวะนี้ ตีโค้งขึ้นมาญาติโยมสาธุสาธุกันเป็นแถว เข้าโค้ง
เอาไม่มีคนขับแล้วท่านก็ไม่ได้ขับเอง
อะงั้นไปดูคอมเมนต์กันไหม
ผมชอบดูคอมเมนต์อยู่แล้วกับคลิปต่าง
คอมเมนต์แรกมาเลยแบบนี้ต้องสาธุเก้าเก้า
คุณดูสิไม่มีคนขับจริง
แล้วพระท่านนั่งมาแบบนั้น
บางคนคอมเมนต์บอกว่านี่แหละ
เป็นที่มาของคำว่า รถพระขับ คำว่า
บอะ รถพระธรรม สิ ใช่ไหม เออยังไงเนี่ย เออ เออ ถูกต้อง พระท่านไม่ได้ ขับไม่ได้ทำอะไรเลย เออแล้วถ้าพระไม่ได้ขับแล้วใครขับ ผีขับเหรอ นั่นน่ะสิกลางวันแสกๆผีมาไม่ได้ เอา เอ้า ไม่ อุ๊ย กลางวัน แสกๆ อุ้ย ขนลุกแล้วเออ อืม
เป็นที่สงสัยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนวิเคราะห์หนักกว่าเดิมอีกเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่

ระบบอัตโนมัติ อัตโนมัติ แต่ที่แน่น่าจะเป็นรถแบบ ไผ่ละครับ
อัตโนนาโถ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ค่ะ พระท่านก็ต้องพึ่งตัวเอง
เอางี้ละกันใครมีคำตอบเกี่ยวกับคลิปนี้ว่า
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้มาได้อย่างไร
แล้วพระท่านมากับใครกันแน่

บอกตรงตอนนี้เราเล่าไม่ถูกแล้วนะ
สับสนแล้วอยากรู้มากเลยอะค่ะ